ไปดูคู่นี้หน่อยครับเหมือนเสือกับสิงเลยเจอกันไม่ได้
คุณชูวิทย์กับคุณสันทนะวันนี้ไปเจอไปเจอกันที่สภาคุณผู้ชม
ต้องขวางกันวุ่นเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะ
ถ้าไม่ขวางเอาไว้ไปดูเลยครับ
เอาต่อหน้าดีกว่ามึง

ผมรับปากเจ้าที่ตำรวจผมไม่ทำหรอกเนี่ย

มืออยู่ข้างหลังนี่ ขอคุย
มันหน่อย คือมันเจ๋งจริงอะเฮ้ย

ก็ไม่ใกล้แล้ว

นี่ดูสิยืนเนี่ยโอ้โหต่อแถวกันแบบ
ขวางเอาไว้ก่อนว่าเดี๋ยวจะแหม ค่ะ

นักข่าวก็ตุ้มตุ้มต่อมเหมือนกันนี่

เพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็ตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา
นี่โอ้โหเล่นเอาสภาเดือด
วันนี้ก็เป็นภาพความกลหนนะ
เพราะว่าคุณชูวิทย์เองก็พยายามจะเข้าไป
เชิญหน้ากับคุณสันทนาแหละคุณผู้ชมครับที่สภาครับ
จนตำรวจสภากับทางด้านของตำรวจ
ในพื้นที่เองก็ต้องตรึงกำลังกันมาทำเป็นแนวกั้นเอาไว้แบบนี้
ไม่ให้เขาประจันหน้ากันเดี๋ยวจะมีการกระทบกระทั่งกันไป
ก็เป็นการปะทะกันทางคารมมากกว่า
แม้ว่าคุณชุวิตเองจะไม่สามารถเข้าถึงตัวคุณสันทนาได้ก็ตาม
แต่ว่ามีการตะโกนท้าทายกันว่าแน่จริงออกมามาเปิดอกคุยกันแบบลูกผู้ชายดีกว่า
พิสูจน์ความจริงไปเลยว่าที่ออกมาเคลื่อนไหวมีวัตถุประสงค์อะไร

ก่อนหน้านี้คุณชุวิตเองก็ไปยื่นหนังสือกับทางด้านของท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ท่านเป็นประธานกรรมธิการปปชสภาผู้แทนราษฎรนี่เป็นภาพนี้
ต้องการจะเรียกร้องให้มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายสันทนะ
หลังจากพ้นจากทางราชการมา
เนื่องจากว่าโอ้โหยังมีชีวิตหรูหลามรวมทั้งมีบุคคลที่อาจจะเป็นภัยต่อผู้อื่น

ฟังเสียงคุณชูวิทย์ในช่วงที่เข้าไปยื่นหนังสือนะครับ ผมจึงต้องกราบเรียนท่านเสรีพิสุทธิ์ ท่านเป็นประธานปปช ผมขอให้ท่านสืบสวนสอบสวนเส้นทางการเงินของนายสันทนะ ตัวเองอยู่บ้าน ราคาแพง ลูกเมียมีรถหรู มีการใช้จ่ายเงินทั้งทั้งที่ตัวเอง ถูกไล่ออกจากราชการ อ้างว่า
ตัวเองทำงานต่างประเทศก็ไม่รู้ว่าทำงานต่างประเทศบริษัทอะไร
ได้เสียภาษีไหมผลผมผมก็พูดได้
แต่ผมนั้นเป็นลูกผู้ชายผมไม่กระทำแบบนั้น
การยื่นหนังสือเนี่ยทุกอย่างเกิดก่อนเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะ
คุณชุวิตไปยื่นหนังสือก่อนท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เองก็รับเรื่องครับ
เดี๋ยวจะเร่งดำเนินการให้ละกันเนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่กระทบต่อประชาชน
ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจากบุคคลแบบนี้นะฮะ
ทีนี้หลังรับเรื่องแถลงคงแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนแป๊บเดียวคุณผู้ชม
สักพักมาเลยครับคุณสันทนาเดินทางเข้ามาถึงสภาหน้าตายิ้มแย้มมาเลยครับ
นี่ฮะส่งยิ้มทักทายคุณชูวิทย์ก่อนเลยนะฮะแต่ว่าแน่นอนนะฮะเจ้าที่เขาก็ทราบแล้ว
ก็เลยมายืนขวางไว้ไม่ให้ทั้งสองคนไปใกล้กันมากกว่านี้ ค่ะ
นี่ยืนพยักหน้าตะโกนใส่กันอยู่นะฮะ
คุณสันทนายืนยันที่ผมมาเนี่ยไม่ได้ยั่วยุอะไรนะไม่ได้ตั้งใจมายั่วยุนะ
แต่มีนัดมามอบข้อมูลให้เหมือนกันย้ำนะครับว่าถ้าหากอยากเจอหน้า
ไม่จำเป็นต้องมาที่นี่ที่ไหนก็เจอกันได้
แต่หากวันใดเกิดอะไรขึ้นกับอีกฝ่ายนึงบอกไว้ก่อนนะ
ไม่ใช่ตนเองแต่อาจจะเป็นคนอื่น อะฟังเสียงครับ
ปีหกสี่หกห้ายังไม่ได้ยื่นงบการเงินเดี๋ยวผมมีเอกสารให้
ถ้าอยากเจอมันไม่ต้องมานัดเจอกันหรอกตรงไหนเดี๋ยวมันมันแอบแอบเจอกันได้
เดี๋ยวเห็นเองก็เดี๋ยววันไหนมันเกิดอะไรขึ้นก็ผมไม่ทราบนะ
แต่ไม่ใช่ผมมันก็มีคนที่ไม่พอใจ
คือมีคนไม่พอใจเขาแทนผม
โอ้โหทิ้งบอมไว้หนึ่งลูกนะ ไม่ใช่ผมเอาแล้วนี่ใครอะพี่เต้มาได้ยังไงอะ ค่ะ ค่ะ
อ้าวสักพักหนึ่งก่อนคุณชุวิตจะกลับไปอ้าวสสเต้ครับ
คุณมงคลกิจสุขสินทรานนท์มาสังเกตการณ์แล้วก็ไปทักทายคุณชูวิทย์
สักพักคุณชุวิตเองก็เดินทางกลับออกไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่สภาวันนี้นะ
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นการเผชิญหน้าถ้าเห็นรังสีนี่มันจะเปรี้ยเลย